ไฟไหม้ที่มีเหตุไฟไหม้บ้านหรูกลางเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
นอกจากที่เจ้าของบ้านจะต้องช็อกกับเรื่องของไฟไหม้กันแล้ว
ปรากฏว่าช่วงที่มีการโทรหาดับเพลิงเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือในการเข้ามาระงับเหตุ
ปรากฏว่ารถดับเพลิงเนี่ยโอ้โหโยนกันไปมาหาว่าไม่ใช่พื้นที่ที่ตัวเองรับผิดชอบ
สุดท้ายทำเอาบ้านมอดทั้งหลังสูญเสียกว่าสิบล้านค่ะ

เป็นชั่วโมงแล้วค่ะ ไม่มีใครช่วยได้เลยค่ะ กว่าจะมาถึง ผมเอาลูกออกมาทันนะพี่ลูกผมสองเดือนสองคน ทำยังไงวะ เขาจะมาช่วย ตอนแรกนิดเดียวพี่เลี้ยงหน้า เป็นชั่วโมงกว่าแล้วพี่หมดแล้วเพื่อน

เขาร่ำให้แล้วก็บอกว่าโชคดีนะที่เอาลูกออกมาได้ลูกสองเดือน
เอาลูกออกมาได้อย่างปลอดภัยและสุดท้ายบ้านเขาสองชั้นเป็นบ้านหรูด้วย
ไหม้วอดทั้งหลังรถยนต์อีกสองคันรถจักรยานยนต์อีกสี่คัน
สูญหายกว่าสูญเสียนะคะเหตุการณ์ครั้งนี้กว่าสิบล้านบาทพี่ก๊อฟ

ถูกต้องและชีวิตก็รอดตายแบบบุดหวิด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่ของบ้านหรู
ภายในหมู่บ้านวอร์แลนด์เฮาส์ของตำบลท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
โดยมีเจ้าของบ้านคือนายธวัชชัยสิทธิเริกนะคะ
ในขณะที่รถดับเพลิงเนี่ยมาถึงแค่คันเดียว
แล้วประเด็นคือคันเดียวเนี่ยใช้เวลาเรียกหนึ่งชั่วโมง
คือร่วมชั่วโมงได้กว่ารถดับเพลิงหนึ่งคันนี้จะโผล่มา

ใช่ค่ะบ้านเขามอดทั้งหลังนะคะ
แล้วเจ้าของบ้านก็บอกด้วยว่าโชคดีนะที่เอาลูกแฝดสองเดือนออกมาได้

คิดว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยดับเพลิงจะมาช่วย
คือตอนแรกไฟไหม้ไปนิดเดียวด้านหน้า
ปรากฏว่าปล่อยทิ้งไว้เป็นชั่วโมงเจ้าหน้าที่ไม่มา
สุดท้ายบ้านไหม้ทั้งหลัง ลุกลามไปทั้งหลังเลยนะคะ
รถยนต์รถจักรยานยนต์เสียหายทั้งหมด
คนในบ้าน เนี่ยเขาอยู่ด้วยกันทั้งหมดเก้าคนนะคะใครช่วยได้เลย

ทีนี้หลังจากเพลิงสงบลงค่ะปรากฏว่าภายในบ้านเนี่ยค่ะสภาพ
คุณผู้ชมคะรถยนต์คือแบบโอ้โหไหม้ทั้งหลังเลย
แล้วก็เสียหายหมดทั้งคันแบบนี้นะคะที่จอดอยู่บริเวณหน้าบ้าน
ปรากฏว่าในตัวเจ้าของบ้านเองเขาก็บอกว่าช่วงจังหวะที่ไฟกำลังลุกไหม้เนี่ย
คือช่วงสักประมาณห้าทุ่มสี่สิบห้าตอนนั้นคือไฟไหม้จากด้านหน้ารถยนต์ก่อน
เขาไม่รู้สาเหตุนะว่าไฟจากรถยนต์เนี่ยไหม้ได้ยังไง
จากนั้นก็เริ่มลุกลามมาจนกระทั่งไฟไหม้ทั้งสองคันค่ะ
ดับเพลิงยังไม่มาพยายามเรียกแล้วประสานแล้ว
แต่ดับเพลิงก็ยังมาไม่ถึงไฟก็ลามขึ้นไปชั้นสองของบ้านค่ะ
ก็พยายามช่วยกันระดมโทรหาดับเพลิงเพื่อนบ้านแถวนั้นเขาเห็นเหตุการณ์ไม่ดีก็ช่วยกันโทร
แต่สุดท้ายถูกปลายสายปฏิเสธ บอกว่าไม่ใช่พื้นที่รับผิดชอบ
ไม่ใช่พื้นที่ของตนเองโยนกันไปมาเกี่ยงกันไปมา
ไม่ยอมมาช่วยเหลือจนกระทั่งวอดแบบทั้งหลังแบบนี้
อะลองฟังเสียงเจ้าของบ้านหน่อยค่ะ
ไม่จากข้างหน้าแล้วก็เริ่มเข้าเห็นรถสองคันแล้วก็เริ่มเข้าไปชั้นล่างแล้วก็ ดับเพลิงค่อยมาก็เริ่มลามข้างบนพอดีฝั่งนี้เขาว่าไม่ใช่เขตรับผิดชอบของเขาฝั่งนู้นเขาว่า ไม่ใช่เขตของเขาใช่ครับ ผม
ขนาดผมบอกว่ามีคนติดในบ้านเฉยๆนะเขาก็ยัง เหนื่อยเลย พูดไม่ออกเลยพี่ผมเจอแบบนี้พูดไม่ออก
นี่แหละค่ะหัวอกของคนเป็นเจ้าของบ้านแล้วเขาสูญเสียแบบเยอะมาก
ทีนี้หนึ่งในเพื่อนบ้านที่เป็นคนช่วยโทรหารถดับเพลิงเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
เขาบอกว่าเขาลองพยายามหารถดับเพลิงโทรหาไปปุ๊บนะคะ
ก็บอกว่าเนี่ยเป็นพื้นที่ของตำบลน้ำน้อยนะ
เป็นรถดับเพลิงน้ำน้อยต้องรับผิดชอบเธอก็เลยบอกว่าช่วยประสานหน่อยได้ไหม
ไม่มีเบอร์ของดับเพลิงในพื้นที่ตำบลน้ำน้อยอะ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกเอาประสานกันเองสิประสานกันเอง
ว่าอย่างนั้นนะคะสุดท้ายก็ใช้เวลาแบบเกือบหนึ่งชั่วโมงนี่แหละค่ะ
กว่าจะหาเบอร์ได้กว่าจะโทรหารถดับเพลิงได้
กว่าเจ้าหน้าที่จะเดินทางมาถึงกันนะคะ
จนกระทั่งสุดท้ายแล้วก็สูญเสียไปมากกว่าการที่แบบเพลิงเพิ่งลุกอะ

โทรศัพท์เขาบอกไม่ใช่พื้นที่เขา เขาบอกว่าให้โทรหาอีกที่หนึ่ง
เราโทรหาดับเพลิงหาดใหญ่เขาบอกว่าให้โทรหาน้ำน้อย
ให้เขาบอกให้เราโทรเอง แล้วเราก็ถามเขามีเบอร์ไหม
ข้ามแต่มันเป็นอบตไงอบตมันไม่มีรถดับเพลิง เราก็เลยโทรหาเทศบาลของเมืองอื่นๆไงก็เป็นเขาวงหรือไม่ก็คอหงแล้วก็น้ำน้อยเราแค่ลงจากรถนิดเดียว รอไปจนนั่นแหละขึ้นไปชั้นสองครึ่งชั่วโมงกว่าสี่สิบนาทีอะก็ยังไม่มีใครมา
คุณผู้ชมลองดูนะคะนี่เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
หน่วยงานที่รับผิดชอบรถดับเพลิงเพียงพอไหม
พื้นที่เขตรับผิดชอบแบ่งกันยังไง
แล้วนาทีที่แบบหน้าสิวหน้าขวานแบบนี้
ต้องเกี่ยงกันหรือว่าต้องให้คนเดือดร้อนเนี่ยเขาประสานเองหรือเปล่า
หลังจากนี้ตำรวจสภคหงษ์นะคะคงจะตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ
รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อหาที่มาที่ไปของการเกิดเพลิงไหม้อีกครั้งหนึ่ง
ยังไงก็ถือว่าก็ต้องดูแลเขาหน่อยเนาะ
ไฟไหม้ทั้งทีไม่ใช่เกี่ยงกันแบบนี้นะคะ